เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
เพราะว่าอดีตสามีเลิกรากับอดีตภรรยาไปได้เดือนกว่า
แต่ก็ยังหึงยังหวงยังระแวง
กลัวว่าอดีตภรรยาจะไปคบผู้ชายคนอื่น

คือใช้มีดเชื่อดคอแล้วก็เอาปืนยิงกรอกปากอดีตภรรยา
จนเสียชีวิตที่บ้านพักเลยนะคะ
ลูกชายบอกว่าโอ้โหคือเข้าไปดูนี่เห็นสภาพแม่เป็นแบบนี้แล้ว
แล้วผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจยังไล่ล่าตัวผู้ที่ก่อเหตุอยู่นะคะ
ความคืบหน้าคดีสังหารนางอ้อมเดือนพิทักษ์มวลชนอายุ ห้าสิบห้า ปี
หลังจากที่ถูกสามีหึงโหดเป็นอดีตสามีนะ
ระแวงว่าเธอจะคบซ้อนก็ใช้อาวุธมีดแทงใช้อาวุธมีดปาดคอ
แล้วก็เอาปืนยิงกรอกปาก
ทำให้ภรรยาเสียชีวิตในบ้าน
ที่พื้นที่บ้านไสงามตำบลวังชมพูอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุเป็นอดีตสามี
คือนายต้องรักพรมเดืออายุห้าสิบเจ็ดปี
เลิกรากับผู้ตายไปได้เดือนกว่า
ซึ่งตำรวจก็ได้ออกหมายจับแล้วก็ได้เร่งไล่ล่าติดตามตัวอดีตสามี

ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราก็ไปตามความคืบหน้าของคดีนี้
ปรากฏว่าที่บ้านของผู้ตายนี่ยังปิดเงียบนะคะ

แล้วก็ตำรวจภูทรโนนเหมาก็เปิดเผยบอกว่า
จากการสอบสวนเนี่ยเป็นไปได้ว่า
ผู้ที่ก่อเหตุมีมากกว่าสองคน
ตรวจเลือดที่พบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตั้งปมเอาไว้สามประเด็นค่ะ
ก็คือหนึ่งเรื่องของการหึงหวง
ชิงทรัพย์แล้วก็ขัดแย้งธุรกิจมืด
รวมถึงคาดว่าน่าจะมีคนคอยช่วยเหลือ
ผู้ที่ก่อเหตุในการหลบหนีออกนอกพื้นที่ด้วย
ซึ่งตำรวจพบว่าผู้ตายไม่ใช่คนในพื้นที่
แต่ผู้ตายเขามาจากจังหวัดตราด

ลูกคนโตถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำที่ภูเขียว
ส่วนคนเล็กอายุสิบแปดปี
ลูกคนเล็กอยู่กับคุณแม่ด้วย
แล้วลูกคนเล็กก็เล่าให้ฟังค่ะว่าในวันก่อเหตุเนี่ย
คือทีแรกแม่พยายามเรียกลูกมาแล้ว

จังหวะนั้นพอลูกมาถึงเนี่ยแม่กลับเข้าไปในห้องนอน
แล้วพอลูกได้ยินเสียงอีกทีนึง
คือเหมือนกับแม่โดนทำร้ายแล้วก็มีอาวุธปืนยิง
พอกลับเข้าไปดูแม่อีกทีนึงคือแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ
เดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อค่ะเพราะว่าผู้ต้องหา
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หลบหนีออกนอกพื้นที่แล้วหรือยังนะคะ